โดยพระตั้มได้รับฉายาทางธรรมว่าโชติปุญโยแปลว่าผู้รุ่งเรืองด้วยบุญ
โดยก่อนปงผมค่ะพระตั้มได้ให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าการบวชครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องปุบปับนะ
เพราะว่าตั้งใจมานานแล้วที่จะบวชเพื่อทดแทนคุณให้พ่อแม่และคุณย่าวัยเก้าสิบสี่ปีโดยจะใช้เวลาบวชทั้งหมดสิบห้าวัน
และเนื่องจากว่าเป็นการบวชที่วัดหลวงก็เลยไม่มีพิธีรำแห่หน้านาคอย่างที่เคยค่ะ
ไม่ปุ๊บปั๊บนะมันเป็นในหัวผมมาตั้งนานแล้วว่าเรียนจบปุ๊บก็จะบวชเลย

จริงแล้วอันนี้ต้องบอกว่าเป็นวัดหลวงครับ
จิตมันต้องแน่วแน่ครับผม
ไม่ใช่ว่าจะมาตีกองร้องเปล่าอะไรอย่างนี้
เขาเคร่งในเรื่องนี้ด้วยครับ

อาจจะไม่ได้ไปวัดป่าครับแต่คิดว่า

เพราะว่ายายเสียที่ลบบุรีจะไปสวดให้ยายหนึ่งวัน

โดยหลังจากสัมภาษณ์เสร็จนะคะก็มี
พิธีปลงผมโดยมีเพื่อนดารา

กันฤทโตโน่นี่สามหนุ่มนี้เลยนะคะ

นุ้ยสุจิราแก้มโดมตุมตาม

ใช่ค่ะโดยมีพี่สาวพระตั้มเป็นคนถือหมอนนะคะ

พระตั้มก็ตั้งใจที่จะเรียนต่อปริญญโท
คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต

อันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่ไม่ได้ตั้งใจแบบปุบปับนะ

ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ